ดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะเกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาเหมือนกันนะคะ
ทำให้ตำรวจควบคุมฝูงชนเนี่ยเสียชีวิตเลย อุบัติเหตุนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือมอเตอร์ไซค์ขี่มา โอ้โห
แล้วก็แหกโค้งไปชนกับตรงนี้เลยค่ะเห็นไหมคะรอยตรงนี้คือชนกับแบรีเออร์
เป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมฝุงชนแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการไปคุมชุมนุมอะไร
ใช่ค่ะเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นตอนตีสี่นะคะ
ทางสารวัตรสอบสวนของสนทุ่งสองห้องก็ได้รับแจ้งว่ามันมีเหตุรถจักรยานยนต์ไปชนแบรีเออร์
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้คุณผู้ชมอยู่ตรงริมถนนวิภาวดีรังสิต
ตรงช่องคู่ขนานตรงนั้นมันเป็นจุดคุณผู้ชมนึกภาพออกไหม
ตรงที่จ่ายด่านโทเวย์ขาเข้า
เนี่ยค่ะ ใช่ ว่านี่ใกล้ไทยรัฐเลยนะ
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ยนะคะก็มีทั้งแพทย์แผนกนิติเว
โรงพยาบาลภูมิพลแล้วก็ป่อเต็กตึงไป
ริมถนนทางช่องซ้ายสุดเนี่ยก็ไปเจอศพของสิบตำรวจตรีอัธพล
หัตถปนิษฐ์อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะซึ่งก็เป็นผู้บังคับหมู่
ของกองบังคับการอารักษาและควบคุมฝูงชนค่ะ
ลักษณะคือไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะแล้วตามเนื้อตามตัว
ก็มีแผลกระโหลกศีรษะแตกค่ะนอนหงายจมกองเลือด
อยู่ตรงฟุตปาดตรงนั้นเลยแล้วเนี่ยคือรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายนะคะ
สภาพหน้ารถนี่แฮนด์เนี่ยแฮนด์ซ้ายหักเลยนะ แล้วไปตรวจสอบ ครับ
เมื่อกี้คุณผู้ชมก็เห็นแล้วแหละเนี่ยตรงรอยแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ถ่ายภาพเอาไว้เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้ตอนตรวจสอบเนี่ยเบื้องต้นตำรวจไม่เจอรถคู่กรณีนะคะ
แล้วไม่มีคนเห็นเหตุการณ์ขณะที่เกิดเหตุด้วย
ก็เลยคิดว่าผู้ตายน่าจะขี่รถมาด้วยความเร็ว
แล้วก็เสียหลักแหกโค้งมาชนแบรีเออร์ตรงนี้
ก็เลยทำให้มอเตอร์ไซค์ล้มแล้วไปกระแทกกับขอบฟุตปาดจนเสียชีวิต
ก็หลังจากนี้เดี๋ยวจะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วก็นำร่างของผู้ตายส่งนิติเวชโรงพยาบาลภูมิพล
ชนะสูตรประสานญาติมารับศพต่อไปนะคะ